ช่วงนี้มาดูกันต่อค่ะที่เรื่องของการกวาดล้างสำหรับแรงงานต่างด้าว
ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายนะคะล่าสุดค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่จับคนขับรถประจำทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
่งหน้ามาในกรุงเทพมหานครค่ะที่จับก็เพราะว่าภายในรถโดยสารคันนี้นะคะ
ได้ซุกซ่อนแรงงานต่างด้าวไว้ สิบเอ็ด คนค่ะ แรงงานต่างด้าวชาวพม่า สิบเอ็ด คนนะคะ
เป็นชายเก้าคนหญิงสองคนซุกซ่อนเบียดกันอยู่ภายในห้องเก็บสัมภาระ
ใต้รถบัสโดยสารซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่จุดตรวจบ้านห้วยหินฝน
ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพันเอกไมตรีชูปรีชารองผู้บังคับหน่วย
เฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจร่วม
บ้านห้วยหินฝน ตำรวจภูธรแม่สอด ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากและฝ่ายปกครอง เข้าตรวจค้นรถบัสโดยสารค่ะ
ของบริษัทเอกชนมีนายธนาทิพย์รัตนกระจ่างเป็นคนขับ
เดินทางออกจากอำเภอแม่สอดเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
การตรวจสอบพบว่ามีการดัดแปลงนะคะติดตั้งแอร์และทำช่อง
เพื่อที่จะซุกซ่อนแรงงานต่างด้าวเถื่อนขนส่งไปกรุงเทพมหานครค่ะ
นายธนาทิพย์สารภาพว่าได้แอบลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเถื่อน
จากพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากส่งเข้าไปในกรุงเทพมหานครจริงนะคะ
จากการสอบถามแรงงานต่างด้าวคนหนึ่งเปิดเผยว่าจ่ายค่านายหน้าคนละ แปดพัน บาท
เพื่อที่จะได้เข้าไปทำงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลนะคะ
ก็เพื่อที่จะติดตามกลุ่มขบวนการที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สำหรับผู้โดยสารคนอื่นของรถคันนี้นะคะบริษัทได้นำรถคันใหม่
รับส่งผู้โดยสารไปยังจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ